กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง

ถ้าย้อนกลับไปทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้
นักหนังสือพิมพ์ นักเขียน นักพูด

เป็นแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เป็นคู่หูและเป็นคู่ปรับกับอดีตนายกทักษิณ
ย้อนกลับไปติดตามเรื่องราวชีวิตของสนธิลิ้มทองกุล
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายสนทิลิ้มทองกุลเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน
ถือเป็นหนึ่งในนักหนังสือพิมพ์และนักเขียน
ที่เริ่มเข้ามาคลุกคลีในวงการน้ำหมึกตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ในตำแหน่งบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตย

แต่ภายหลังประสบปัญหาขาดทุนจึงได้ขายกิจการไป
ผลิตหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายเดือนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายสัปดาห์
จากความสำเร็จในการเป็นหนังสือพิมพ์แนวธุรกิจ
ทำให้เขาสามารถนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย

ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพัน
ธุรกิจของเขาประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างหนัก
นำมาซึ่งการฟ้องร้องดำเนินคดียาวนานถึง สิบเก้า ปี
ก่อนที่ศาลจะพิพากษาจำคุกฐานปลอมแปลงเอกสารของบริษัท
เพื่อขอกู้เงินจากธนาคารกรุงไทยนับพันล้านบาท
ช่วงเวลานั้นเขาได้ส่งมอบการบริหารธุรกิจในเครือผู้จัดการ
ให้กับนายจิตนาศลิ้มทองกุลบุตรชาย
ก่อนที่ศาลล้มละลายกลางจะมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย
เนื่องจากปัญหาสภาพคล่องทางการเงินในเดือนตุลาคมปี สอง
วิกฤตสภาพคล่องในครั้งนั้นเองที่ทำให้ฝ่ายผู้สนับสนุนนายทักษิณชินวัตร
เปลี่ยนจากมิตรกลายเป็นศัตรูกับนายทักษิณอย่างสิ้นเชิง
ก่อนที่ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และกลางปี สองพัน
นายสนทิจะกระโดดมาเป็นหนึ่งในแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเต็มตัว
ที่มีบทบาทสำคัญในการชุมนุมขับไล่นายทักษิณออกจากตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีจนเป็นผลสำเร็จถึงสองครั้งสองครา
แต่เมื่อเหตุการณ์สงบตัวเขาเองก็ถูกลอบยิงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ซึ่งบุตรชายของนายสนธิตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนมีสีอยู่เบื้องหลัง
นับเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัวเขาเริ่มถอยห่างจากเรื่องธุรกิจและเรื่องการเมืองในเวลาต่อมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน